ที่ชัยภูมินะฮะมีวัวของชาวบ้านเขาหายไปในไร่อ้อย
ไร่อ้อยเนี่ยมันกว้างใหญ่ภายศาลเนื้อที่ประมาณสามร้อยไร่
ค่ะ คือวัวตัวนี้เป็นวัวสาวนะเจ้าของเขาซื้อมาเนี่ยสามหมื่น
วันแล้วออกตามหากันทุกวันหายังไงก็ไม่เจอ นี่วันนี้ต้องขอแรงทางกู้ภัยนะฮะกู้ภัย
สามหนึ่งนะครับ จุดบำเน็ตนรงค์นะครับ
เอาร่มบินพารามอเตอร์เนี่ยขึ้นบินเพื่อจะดูให้หน่อยว่ามันอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่างหากันไม่เจอจริง
หายไปตั้งแต่นู่นนะฮะสิบสามมกราคมที่ผ่านมา
นี่เป็นไร่อ้อยเนื้อที่สามร้อยไร่นะครับ
พื้นที่หมู่สองตะบนบ้านตานอำเภอบำเน็ตนรงค์ที่จังหวัดชายภูมิ

คือวัวตัวนี้เนี่ยคือเจ้าของบอกซื้อมาสามหมื่นเก้าอะ

แล้วก็เจอจนได้เจ้าวัวตัวนี้มาอยู่ตรงนี้นี่นี่นะฮะ

คือวันแรกเนี่ยตอนที่หาเจอเนี่ยจับไม่ได้
มันวิ่งหนีตะเลิศเข้ามาอยู่กลางป่าอ้อยอย่างนี้เลย
วันนี้ร่มบินพารามอเตอร์ของกู้ภัยฮุกสามหนึ่งมาช่วยนะครับ
สุดท้ายวันนี้เจอนะฮะวัวสาวตัวนี้นะครับ
แล้วชาวบ้านก็ช่วยกันไล่ต้อนนำขึ้นรถนี่ฮะ

ผู้ใหญ่บ้านท่าสาราผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับ
ก็คือผู้ใหญ่กุลนัทคำนาค
บอกว่าได้รับแจ้งจากในเสริมแสงฤทธิ์วัยหกสิบเอ็ดปีที่เป็นลูกบ้าน
เป็นเจ้าของวัว บอกว่าวัวสาวตัวนี้ซื้อมาสามหมื่นเก้ามันหายไปนะ

จังหวะวันนั้น๑๓มกราคมเนี่ยจะพาขึ้นรถกลับบ้าน
ไม่รู้มันตกใจอะไรมันวิ่งตะเลิศเข้ากลางป่าอ้อยไปเลย
ประสานผู้ใหญ่มาอีกขอเครื่องร่อนนะคะ
แต่ทีนี้ว่าเจอแล้วเราก็เราก็ยกเลิกนะตอนสี่โมงเย็น
ทีนี้ก็ยังจับไม่ได้อีกค่ะนี่วันที่สี่วันที่สี่บ่ายสามโมง
ประสานมาอีก ประสานมาอีกทีนี้ก็อ่า จากจากรวบรวม อ่า
ทุกวันนะคะที่ที่ที่ทำการค้นหาก็จะมีคนทีมค้นหาจากจิตอาสาเนาะ
คนงานตัดอ้อยก็สี่สิบวันละสี่สิบคน
ต่ำค่ะก็รวมๆแล้ว สามสี่ วันก็ก็ใช้เวลา อ่าแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เอาขึ้นรถได้เรียบร้อย กลับบ้านแล้ววัวสาวตัวนี้ ค่ะ อืม
นี่พารามอเตอร์ร่มบินมาช่วยดูให้ว่าโอ้ยอยู่ตรงนี้นี่เอง
คือมองภาคพื้นดินเดินหาเนี่ยมันไม่เจอต้นไม้มันสูงมาก
สามร้อยไร่คุณเขียนมาสอน คือไม่รู้จะหาตรงไหน ใช่ไม่เจอ
เจ้าของบอกต้องเนี่ยฮะให้ทางกู้ภัยเข้ามาช่วย ค่ะ
โอ้ก็ก็สวยนะตัวนี้นะดูนะวัวสาวตัวนี้นี่ฮะ
สามหมื่นเก้า ครับ ค่ะ อะ